แต่ว่าที่ไม่ต้องลุ้นมีแต่ความน่ากลัวล้วนละครช่องเราไง
ผีกะคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าเรื่องนี้หลอนจริง
ไม่ได้หลอนแต่แค่ในจอนะนอกจอก็หลอนอีกค่ะ

คือเราจะเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชม
บอกเลยว่าอันนี้ก็มาจากภาพชวนขนลุกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมดูนะในวงกลมสีแดงเนี่ย
มันเป็นลักษณะแบบจู่ทีมงานก็เห็นว่า
เอ๊ะมีมือปริศนาของใครก็ไม่รู้
โผล่มาโอบเอวตัวละครในเรื่อง
ทั้งที่ตอนถ่ายทำเนี่ยมีแค่นักแสดงสามคนเท่านั้น

บันเทิงไทยรัฐค่ะเลยได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องมิ้วสุรีมาศ
นางเอกของเรื่องนี่แหละรับบทเป็นกรพิน
หญิงสาวที่สืบทอดวิญญาณผีกะต่อจากแม่นะคะ
น้องมิ้วเนี่ยบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยอุ้ยก็ไม่เคยเจอกับตัวนะพี่

น้องมิ้วเนี่ยถ่ายทำฉากผีอยู่คนเดียว
แต่ปรากฏพอพี่ทีมงานตัดต่อมาเช็คภาพนะ
กลับเห็นว่าเอ๊ะมีใครอีกคนอยู่ในฉากด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องมิ้วถึงความหลอนครั้งนี้กันค่ะ
อันนี้หนูมาได้ยินทีหลังนะเพราะว่า
พี่ที่ตัดต่อเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ซีนนึงอะค่ะ
ที่เห็นคนอยู่แต่คนนั้นไม่ใช่ทีมงาน
ซีนนั้นแล้วหนูก็จำได้ว่าซีนนั้นตอนไปถ่ายคือมันมีแค่หนูคนเดียวไงคะ
ข้างหลังอะไรอย่างนี้ไม่มีแต่เขาบอกว่าเขาเห็น
แต่ถ้าอยากรู้ว่าเขาเอามาใช้ในละครหรือเปล่าก็ต้องติดตาม โอ้เป็นยังไงล่ะ หลอนกันทั้งในจอและนอกจอขนาดนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ คืนนี้เนี่ยสี่ทุ่มตรงทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ ห้ามพลาดกับ